คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราเรียกสรรพนามกันว่า

เราจะใช้แทนสำหรับคนที่เรารัก
คนที่เราสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
หรือใช้เรียกแทนคำว่าแฟนถูกต้องไหม

แต่ว่าคำนี้เนี่ยเป็นคำที่พี่แบร์เขาใช้

ซึ่งหลายคนก็ตกใจบอกคุณ

ต่อไปนี้คำว่าที่รักเนี่ยจะเป็นคำที่พี่แบรี่ณเดชน์

เพราะเจ้าตัวเองก็ยอมรับต่อหน้าสื่อ

แต่ดิฉันก็เขินเหมือนกันนะส่วนเรื่องที่แฟนคลับรุ่นป้ามีกระชากแขนฝ่ายหญิงเพื่อให้มาเซลฟี่ด้วย
พี่แบรี่เขาจะเป็นห่วงน้องสาวคนนี้ขนาดไหนไปฟังกันค่ะ

กติ ครับ เวลาเขาเรียกเราที่รักแล้วยาย่าตอบ

เอ่อ

แต่ส่วนมากก็เรียกพี่อะค่ะ
ย่าถามถึงเรื่องโดนกระชากแขนในงานกระถิ่น
หนูว่าหนูว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
ด้วยการที่แบบว่าระยะมันไกลกันนะคะ
ป้าเขาน่าจะอยากได้รูปมากอะไรอย่างนี้ค่ะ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

ผมก็ผมก็จะดึงมือแต่มือที่ผมดึงคือมือน้อง
ก็จะไปทำอะไรมากก็ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ได้แต่บอกเขาเหมือนให้เขาตั้งสตินิดนึง
เออ ก็เป็นห่วงเป็นใยกันอะไรแบบนี้

ดิฉันเชื่อนะว่านักข่าวที่เจาะไมค์สัมภาษณ์อยู่เนี่ย

คือมันมีช็อตที่แบบว่าเออจะว่าโป๊ะแตกก็ได้ครับ
เฮ้ยฮือฮากันเลย

จากแบร์เฉยเป็นแบรี่ที่รัก
แต่เขาเรียกแทนพี่แบร์ว่าพี่

แต่พี่แบร์เรียกน้องยายาว่าที่รักว่ะ